โต้โต้เถียงกันไปมาจนกระทั่งเขาพลั้งมือหรือว่าไง
ไม่สุภาพอะไรเขาไหม บอกไม่เหมือน เฉยๆอะ คุณไม่ได้สำนึกผิดอะ คือ เราเราโมโหที่ว่าเขา ไม่ได้ สำนึกผิด นี่แหละ ไม่ ค่ะ พูดดี แต่ว่า แค่ เสียง แข็งไปค่ะ เสียง

แล้วครูเขาเลยตบเราตบกี่ที
ข้าวบัตรจิต

อาทิตย์นี้ไปจ่ายอีกวันจันทร์

เพิ่มอีกค่ะ บอกว่ายังจ่ายไม่ครบ
แต่ไม่ครบแล้วเราก็ไปจ่ายอีกเท่าไหร่ สองร้อย สอง

หลังจากนั้นทำไมถึงตบเรา
เถียงกับครูค่ะ เถียงกับครู

เขาก็ว่าหนูโกหกค่ะ แต่หนูก็บอกว่าหนูจ่ายแล้วจริง
ริงค่ะ หนูมีพยานมีคนเห็น แต่ครูเขาก็ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อเขามีหลักฐานอะไรไหมว่าเรายังไม่จ่าย
เขาก็เอาสมุดที่เขาเช็คเงินมา
เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้ของเธอเลย
ของเธอไม่มี อืม ไหนลอง

เขาเลยตบเราตบกี่ที
ก็ไปหาครูไปคุยกับผอนี่แหละ
ทำน้องจริงอะเราก็ให้อภัยแต่ขณะที่ครูเดินเข้ามาครูเขาไม่ได้รู้สึกสำนึก

หรือว่าเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วตบครูบ้างล่ะ

พ่อเขาโมโหจนจะตบครูอยู่แล้วเมื่อเช้า อืมก็

พี่อะเนี่ยถามถามน้องเขาจะอยู่โรงพยาบาลจันทร์ถึงศุกร์

น้องน้องก็อย่างเงี้ย

ใช่น้องไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวขนาดนั้น เจอแม่งยี่สิบ

แต่เรา ก็คือน้องยืนยันว่าน้องจ่าย

คือ ตี ตีไม่ อาจจะมี วิธีทำโทษอย่างอื่น
ขาที่แขนหรือว่าเฮ้ยเธอ โกหกฉันนะอะไรเงี้ย มันมันก็จบแต่คือตบ หน้า คือกระชากคอแล้วตบหน้าคือเรารู้จักเพื่อนด้วย ว่าคือตบแบบอย่างเงี้ยคือยังจะด่าครูแล้วว่าครูเป็นนางตอแหลเหรอดูหนัง มากอืมครูก็เลยเงียบ ครับ คิดว่าแรงไป ครับ ครับ แต่ถ้าใช้ไม้เรียว

ได้เหรอไม่ใช่แตะไม่ได้แต่คุณทำเกินกว่าเหตุไหมที่คุณตบหนูก็เลยลองถามว่าถ้าลูกคุณโดนตบบ้างล่ะ
ไม่ว่าค่ะก็คิดเราก็มีเหตุกลุง

ไม่ใช่แตกไม่ได้แต่ต้องขอเทียบไว้ถ้าคนตก
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันทำแบบนั้น